คุณผู้ชมอัปเดตสถานการณ์โควิดกับคนบันเทิงกันหน่อย
วันนี้มีคนบันเทิงสองคนแจ้งติดโควิดเพิ่มอีกแล้วนะคะ
ในขณะที่ก็มีคนรักษาตัวหายเหมือนกัน
คนแรกเลยเอาแฟนนางงามถึงกับตกใจกันไป
แล้วก็ไล่ไทม์ไลน์ด้วยเธอบอกว่าเธอไปเจอกับบุคคลที่มีความเสี่ยงมา
ตอนนี้เข้ารักษาตัวที่โรงพยาบาลแล้วนะคะ
บอกสิบมกราคมสองทุ่มไปทำธุระส่วนตัวแล้วก็เจอผู้มีความเสี่ยงสูง
พอรู้ตัวก็แจ้งนิติคอนโดแล้วก็กักตัวเลยตั้งแต่ สิบเอ็ดถึงสิบสาม มกราคม
จนกระทั่งสิบสี่มกราคมมีอาการเจ็บคอค่ะ
หลังจากที่ตรวจเลยแล้วก็พบว่าผลเป็นบวกนะคะ
ตอนนี้เธออัปเดตอาการนะคะว่าเธอขอเลื่อนงานทั้งหมดออกไปก่อน
อาการตอนนี้ปกติปอดออกซิเจนในเลือดก็ยังปกติอยู่ค่ะ
แจงไทม์ไลน์บอกว่า สิบสี่ มกราคมเนี่ยน้องชายที่อยู่บ้านเดียวกันนะคะ
จนกระทั่งวันถัดมา สิบห้า มกราคมเธอมีอาการระคายคอแล้วก็เหมือนคลั่นเนื้อคลั่นตัวปวดเมื่อย
ก็ยังมีคุณตั้มเดอะสตาร์หรือคุณเป๊กวงซิลอะไรแบบนี้นะคะ

มันติดได้เร็วติดเร็วก็จริงแต่อาการไม่ค่อยหนัก
แต่ถึงยังไงก็ตามทุกคนต้องดูแลตัวเองให้ดี
กาดห้ามตกอยู่รอดปลอดภัยกันทุกคน
มีผู้ติดเชื้อเพิ่ม แปดพันเจ็ดสิบเจ็ด รายนี่นะฮะ
เป็นติดเชื้อในประเทศเนี่ย เจ็ดพันเจ็ดร้อย นะครับ
ติดเชื้อสะสมณขณะนี้ไทยเรา สองล้านสามแสนคนนะครับ
รักษาหายวันนี้ สี่พันแปดร้อย มีเสียชีวิต เก้า ศพ
เป็นในรอบโอ้โหน่าจะเป็นเวลาเนิ่นนานพอสมควรนะฮะ

วันนี้เสียชีวิตเก้านะครับท่านผู้ชมครับ
ขณะเดียวกันผู้ที่ยังรักษาอาการอยู่นะครับ
ในขณะนี้โควิด สิบเก้า แปดหมื่นห้าร้อยสี่สิบเก้า ราย
มีอาการหนักห้าร้อยเก้าใส่ท่อช่วยหายใจหนึ่งร้อยหกนะครับ
ส่วนวัคซีนโควิด ไทยเราฉีดไปแล้วทั้งหมดเนี่ย

โดยผู้ที่ฉีดเข็มที่หนึ่งนะครับ
ตอนนี้ฉีดไปเพิ่มเติมเนี่ยสำหรับตัวเลขเมื่อวานนะฮะ
นี่ฮะแล้วก็สะสมเนี่ยห้าสิบเอ็ด โดสห้าสิบเอ็ดล้านโดส

แล้วก็เข็มที่สามที่กระตุ้นกันไปแล้ว สิบล้านโดส
นี่คือตัวเลขของโควิดวันนี้นะครับ